ภาครัฐเขามีการตั้งเป้านะครับว่าอนาคตสังคมไทยจะเป็นสังคมไร้เงินสด
เพราะว่าจะมีการโอนเงินผ่านทางออนไลน์หรือว่าการทำธุรกรรมผ่านทางอิเล็กทรอนิกส์เพิ่มมากขึ้นครับ
ตอนนี้ครับสถาบันการเงินก็มีการจัดทำบัตรอิเล็กทรอนิกส์ออกมา
รองรับเรื่องของความปลอดภัยรวมทั้งการใช้งานที่เพิ่มมากขึ้นด้วย

ไม่ใช่ทำได้แค่เบิกถอนเงินสด

ได้พัฒนาให้รองรับการใช้ซื้อขาย
เปลี่ยนหน่วยลงทุนกองทุนรวมบัวหลวง
ชำระค่าสาธารณูประโภค ค่าภาษี เติมเงินมือถือ หรือชำระสินค้าผ่านร้านค้าต่างๆ
ทำให้ผู้ใช้บัตรสามารถนำไปใช้จ่ายได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ประเทศทั่วโลก
นอกจากนี้เพื่อความปลอดภัยในการทำธุรกรรมได้เพิ่มรหัสเป็นหกหลัก
และปลอดภัยสูงสุด ด้วยเทคโนโลยีชิปอัจฉริยะ ที่จะช่วยป้องกันการโจรกรรมข้อมูลการเงินได้มากขึ้นค่ะ
จากข้อมูลที่ปรากฏเนี่ยเรื่องของ skimming ต่างๆ
ยังไม่เคยมีข้อมูลว่าเกิดขึ้นกับบัตรที่เป็น chip card เลย
การเพิ่มจำนวนเลขหกหลักก็ทำให้มีความยากขึ้น

นะครับเพราะฉะนั้นผู้บริโภคเองก็น่าจะเลือก
ตัวเลขหกหลักที่ง่ายต่อการจดจำ
กำลังจะเริ่มได้รับความนิยมมากขึ้น
ในการยกระดับความปลอดภัยมากขึ้นนะครับ
การพัฒนาเทคโนโลยีการชำระเงินครั้งนี้
โครงสร้างเครือข่ายระบบการชำระเงินของประเทศไทย

เป็นไปตามแผนพัฒนาระบบสถาบันการเงิน
ธนาคารแห่งประเทศไทยและรัฐบาล
ซึ่งธนาคารกรุงเทพได้จูงใจให้ร้านค้า

ติดตั้งอุปกรณ์รับชำระเงินด้วยบัตร
โดยกำหนดค่าธรรมเนียมการชำระสินค้า
ลดลงเหลือร้อยละ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ต่อรายการค่ะ

เพราะฉะนั้นแรงจูงใจที่จะเกิดขึ้นก็คือว่า
ด้วยต้นทุนในการรับบัตรที่ถูกลงของร้านค้า
ร้านค้าก็น่าจะให้ความสนใจในการวางเครื่องรับบัตร

ในการซื้อขายสินค้าต่างๆและบริการเนี่ย

การพัฒนาระบบชำระเงินของไทยของธนาคารในครั้งนี้
ถือเป็นก้าวสำคัญที่จะก้าวสู่สังคมไร้เงินสดในอนาคต
ซึ่งนอกจากผู้ใช้จะสะดวกและปลอดภัย
ยังช่วยลดต้นทุนในการบริหารจัดการ
ขนส่งเงินสดของธนาคารได้ด้วยค่ะ